อย่าลืมติดตามโปรแกรมสองนัดสำคัญสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะอุ่นเครื่อง
ในเกมที่จะพบกับฮ่องกงนะครับเราเดินทางไปแล้วในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวจะซ้อม สองครั้งนะครับ
หนึ่งนั้นก็คือเย็นวันนี้นะครับซึ่งคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปกับทีมชาติชุดนี้ด้วยเพื่อก่อติดนะครับ
เนื่องจากว่าหลายหลายคนก็เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในยุคของรายวัชครับ ภายใต้การนำทีมของรายวัชในครั้งนี้นะครับ
ก็มีนักเตะแกนหลัก ที่เคยอยู่กับทีมมานะครับหลายต่อหลายคนแต่ว่านักเตะหน้าใหม่ก็น่าสนใจนะครับ
การเดินทางไปเมื่อช่วงเช้าจากดอนเมืองนะครับไปถึงที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง
ก็มีนายอาศิมามณีครับกงศูนย์ใหญ่ณเมืองฮ่องกงเดินทางมารอต้อนรับ
ก่อนจะเดินทางเข้าที่พักแล้วก็มีโปรแกรมฝึกซ้อมสองครั้งที่ผมบอกไปนะครับ
ครั้งแรกก็ซ้อมไปแล้วบ่ายสามโมงครึ่งตามเวลาไทยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็นวันพรุ่งนี้
โปรแกรมการอุ่นเครื่องนะครับเน้นย้ำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่มงก๊กสเตเดียม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ถึงแม้ว่าอันดับโลกเราจะเหนือกว่าแต่ว่าครั้งล่าสุดที่เจอกันในยุคของโค้ชซิโก้
เราก็ชนะได้แค่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ได้ประตูจากจุดโทษในช่วงท้ายเกมครับ